มีคนขับรถอยู่บนทางด่วนอยู่ดีฮะ
เกิดเหตุวัตถุปริศนา
มันปลิวเข้ามากระแทกกระจกจนแตกเลยคุณ
ไปดูนาทีระทึกนี้หน่อยนะครับ
ดังนั้นอีเขกจะต้องมีความประมาทอย่างแน่แท้ ดังนั้นเขาจึงทำการแต่งตั้งนะครับ

ให้เป็นทหารนะครับในกองของเจียวกี ปลอม ตัวนะฮะ เป็นทหารฝ่ายของเจียวกีแต่งตัว แล้วกูทำไงวะเนี่ยกูไม่ตก

คนขับเลยเหรอพี่ โอ้โห หน้ากระจกเลย
โอ้โหเนี่ยนะฮะผู้ชายที่เป็นคนขับตกออกตกใจ
แต่เราเห็นนะวัตถุปริศนามันปิวจากไหนคุณดูนี่
เหมือนกับจากรถคันข้างหน้าเลยหรือเปล่า
ก็ยังสรุปไม่ได้นะว่ามันคืออะไร
ชาวเน็ตบางคนบอกมันคือขอบล้อแม็กซ์หรือเปล่า
ชาวเน็ตบางคนก็บอกมันน่าจะเป็นท่อนเหล็กฉากหรือเปล่า
หรือว่ารถคันหน้าคือเหยียบเหล็กฉากที่มันตกอยู่ที่พื้น
ก็เลยกระเด็นมาใส่นี่นะครับ
บางคนก็เชื่อว่าน่าจะเป็นตัวครอบล้อของรถเก่งนั่นแหละ

บางคนก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไร
แต่มันคงเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ตกหล่นอยู่บนถนน
และรถเก๋งคันหน้าก็เหยียบเข้าพอดี
แล้วก็มันก็ปลิวมาใส่รถเก๋งคันนี้พอดี
คุณดูสิคุณตาดีคุณเห็นว่าเป็นอะไร
มันเดาไม่ถูกเลยว่าเป็นอะไร
และทีนี้ครับผู้เสียหายพยายามประคองรถต่อไปนะครับ
เพราะว่าเราได้ยินเสียงผู้เสียหายเขาคุยอยู่ใช่ไหม
ผู้เสียหายเป็นผู้ชายเป็นคนขับรถนะครับ
ส่วนคนที่เขาคุยด้วยเป็นเสียงจากโทรศัพท์
แล้วมันก็ออกลำโพงเป็นผู้หญิงนะครับ
เขาพยายามอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น

แล้วก็เพจเฮียขับรถเอามาโพสต์ไว้
แล้วก็บอกพี่กัดบอกว่าบนทางด่วนครับ
ช่วงอาจนบรงท่าเรือแล้วก็วัตถุปริศนานี้

ขับรถอยู่ดีแท้เลยนะฮะ